ถึงแม้ภาพยนตร์เรื่องไททานิกได้ออกฉายไปเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับ
แต่ว่าตำนานรักของแจ็คแล้วก็โรสยังอยู่ในใจของใครหลายคน
และความนิยมในภาพยนตร์ก็ยังส่งผลต่อเมืองที่เกี่ยวข้อง
เช่นที่ลิเวอร์พูลซึ่งก็เป็นจุดกำเนิดของเรือไททานิก
แม้โศกนาฏกรรมเรือไททานิกอับปางในมหาสมุทรแอตแลนติก เป็นเวลานานกว่า ร้อย ปีแล้วนะครับ
แต่ก็ยังทิ้งความทรงจำแล้วก็มรดกตกทอดเอาไว้ให้กับชาวเมืองลิเวอร์พูล
ได้นำไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้ยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ
นี่คือ
นี่คือส่วนหนึ่งของภาพยนตร์ชื่อดังไททานิก
ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวความรักของแจ็คกับโรส
ชายหนุ่มที่พบรักกับหญิงสาวผู้สูงศักดิ์
แต่จบลงเมื่อแจ็คต้องจากไปอย่างไม่มีวันกลับ

หลังออกเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกได้เพียง ห้า วัน
ไททานิกจดทะเบียนที่เมืองลิเวอร์พูลของอังกฤษ
จึงมีการเขียนชื่อเมืองเอาไว้ที่ส่วนท้ายของเรือ
และแม้ว่าเรือจะอับปางไปกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว
แต่ผู้คนในเมืองนี้ก็ยังช่วยกันรวบรวมความทรงจำของไททานิกส์
ให้ยังคงอยู่สืบต่อไป

นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์
จะเข้ามาปรับปรุงให้กลายเป็นโรงแรมสุดหรู
ให้บริการห้องพักจำนวน หกสิบสาม ห้องด้วยกัน
พร้อมด้วยสปาและจุดชมความสวยงาม
ของวิวทิวทัศน์บนหลังคา
นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายนี้เล่าว่า
ความคิดรีเริ่มของการเดินเรือไททานิก

โดยประธานบริษัททอมัสอิสเมย์
มีความคิดที่จะต่อเรือลำดังกล่าวขึ้น

ที่ใหญ่ที่สุดในโลกขณะนั้น

ที่มีชื่อว่าไททานิกโฮเทล
ซึ่งเคยเป็นโกดังเก็บสินค้า

จะได้รับการแปลงโฉมให้กลายเป็นโรงแรมสุดหรู

รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน

เอียนเกรผู้จัดการโรงแรมแห่งนี้บอกว่า

จะช่วยกระตุ้นความต้องการให้เพิ่มสูงขึ้น

และเมื่อมองย้อนกลับไปในอดีตก็จะเห็นว่า
เมืองแห่งนี้มีชื่อเสียงและกิติศัพท์หลายด้าน

จึงทำให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นมากกว่าจุดหมายปลายทาง
สำหรับด้านกีฬาก็มีสโมสรเอเวอร์ตันและสโมสรลิเวอร์พูล

ประกอบกับสถาปัตยกรรมวัฒนธรรมดนตรี
รวมไปถึงบรรยากาศรอบเมืองก็ล้วนแล้วแต่เป็นใจ
สำหรับโจเคสจินจากมาร์เก็ตติ้งลิเวอร์พูลเปิดเผยว่า
พลังงานด้านบวกของเมืองในปัจจุบันนั้น

ให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่เมื่อกว่า เจ็ด ปีก่อน
เขาบอกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่อนข้างเป็นปีที่สำคัญสำหรับเมืองนี้
เพราะหลายโครงการที่กำลังพูดถึงกันอยู่ในขณะนี้
ก็ริเริ่มขึ้นพร้อมๆกันในปีดังกล่าว

ให้เป็นเมืองหลวงทางวัฒนธรรมของยุโรป
จึงทำให้มีการจัดกิจกรรมและนิทัศกาล
รวมถึงการเปิดตัวสถานที่แห่งใหม่
ซึ่งชาวเมืองก็พยายามอย่างหนัก
การพัฒนาเมืองมาตลอดระยะเวลากว่า เจ็ด ปี
เพื่อให้แน่ใจได้ว่าความพิเศษของเมืองแห่งนี้
จะเป็นมรดกที่ยั่งยืนต่อไป
ทั้งนี้ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม
ที่ทำให้เกิดการฟื้นฟูครั้งสำคัญเหล่านี้เกิดขึ้น
แต่ชาวเมืองลิเวอร์พูลก็หวังว่า
ช่วงเวลาที่ดีแบบนี้จะดำเนินต่อไปอีก

และนำพาความรุ่งเรืองในอดีตให้กลับมาอีกครั้ง
ติสิริเซวิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน